เตี๋ยวกันต่อแต่ก๋วยเตี๋ยวที่จะพาไปทานเนี่ยเป็นก๋วยเตี๋ยวกั้ง
เขาบอกว่าเป็นเจ้าแรกของจังหวัดปราจีนบุรีอร่อยพูนชามลูกค้าแน่นร้านทุกวัน
ติดตามกันเลยในช่วง ตลอดกิน
แว้ว
ไปดูที่ร้านนี้กันหน่อยร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำเออเลิศ

อยู่ที่ตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี
มีหลากหลายเมนูเลยทั้งก๋วยเตี๋ยวน้ำสาย
เย็นตะโฟข้าวหมูทอดข้าวขยำหมูข้าวกั้งทอดกระเทียมไข่ข้น
และเมนูอื่นอีกเยอะแยะมากมายข้าวยำตำเตี๋ยวอะไรมีหมดเลย

ส่วนเมนูเด็ดที่แนะนำห้ามพลาดเลยก๋วยเตี๋ยวต้มยำยกร้าน
เพราะว่ายกไปทั้งร้านเลยนะคะทั้งตะก้อลวกเอ่ยทั้งหม้อก๋วยเตี๋ยวเอ่ยทั้งตู้กระจกรถเข็นคือยกไปเลย

อันนี้ยกร้านก็คือมีทั้งกั้งปลาหมึกหมูเด้งกุ้งรวมอยู่ครบในชามรสชาติจัดจ้านแซ่บ

นะคะวัตถุดิบเขาบอกสดใหม่ทุกวัน
คุณนิกเจ้าของร้านบอกว่าเมื่อก่อนทำงานประจำนะลาออกเลยจ้ะมาทำอาชีพส่วนตัวเลย
แล้วก็ด้วยความที่ว่าตัวเองเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวก็เลยคิดค้นพัฒนาสูตรก๋วยเตี๋ยวต้มยำกั้ง
ให้เป็นเจ้าแรกของปราจีนบุรีตอนแรกเปิดเป็นร้านเล็กอยู่ในบ้านของตัวเอง
แต่เขาบอกว่ากระแสตอบรับดีค่ะลูกค้าเยอะนะคะ
ก็ขยับขยายร้านมาตั้งอยู่กลางเมืองเลยแล้วก็มีเมนูเพิ่มด้วยเนาะ
จากก๋วยเตี๋ยวก็จะเป็นอย่างที่บอกแหละส้มตำยำข้าว
เพิ่มความหลากหลายให้กับลูกค้าที่แวะเวียนเข้ามาทาน
ก็ดีเหมือนกันนะบางคนสั่งก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีขอส้มตำซะหน่อยหรือสั่งเป็นข้าวก็ว่า
เกาเหลา ทะเล อะ กับข้าวก็ได้ใครที่อยากจะมีอาชีพเจ้าของร้านเขาได้ หมด เออ
ไม่ห่วงสูตรนะเขาเปิดคอร์สขายสูตรนะ
เฮ้ยก็ดีเหมือนกันนะ เปิดขายคอร์สเลยนะคะราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ
ใครอยากลองทานก๋วยเตี๋ยวต้มยำกั้งรสเด็ด
ที่เป็นแบบเจ้าแรกของปราจีนบุรีหรืออยากจะไปลอง
ความแซ่บหรือว่าอยากจะติดต่อเรื่องของการแบบ เรียนเรื่องสูตรของเขาอะไรอย่างนี้

ถ่ายรูปไว้เลยนะน่ากินทุกเมนู
เลิศ เลิศจริง นี่กั้งกระเทียมไข่ข้น
นึกถึงตอนแบบแบบว่าเอาช้อนซ่อมแหวกไข่ดาว
ไข่คนอันนี้ไข่คนมันจะแบบเยิ้ม ใช่ไหม
มีข้าวเหนียวหมู มีหลากหลายเมนู
อันนี้อาจจะเป็นหมูถอดกระเทียมกุ้งกระเทียมกั้งกระเทียมอะไรแล้ว

แล้วเขาจัดจานสวยด้วยน่ากินไปอีกนะ
เลิศ